แปลกเหมือนกันคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬหน่อยดีกว่า
ที่นี่ค่ะมีประชาชนเดินทางไปกราบไหว้กันเยอะเลย
แต่จู่ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งมีอาการแปลกขณะที่ไหว้อยู่
ไหว้ไปไหว้มาตัวสั่นแบบควบคุมอารมณ์ควบคุมตัวเองไม่ได้
จะเป็นยังไงไปดูคลิปกันก่อนค่ะ ถอยค่ะถอยถอยถอยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกลุกลุกลุกถอย นะโมพุทธายะพูดสิคะนักเที่ยวช่วยกันพูดนะโมพุทธายะ
คุณผู้ชมคือนักท่องเที่ยวเกิดอาการแปลกนะคะ
กราบไหว้ขอพรอยู่ที่ถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬ

อาสาพามาบริเวณทางเข้าเมืองลับแลจู่นักท่องเที่ยวหญิงคนนี้
ไม่เป็นตัวของตัวเองตัวสั่นร้องลั่นไม่หยุดเลยตามคลิปค่ะ
เพื่อนแล้วไกด์ตกใจกันยกใหญ่เข้าไปพยุงตัวไว้ค่ะ
แล้วก็ไกด์อาสาทุบหลังนักท่องเที่ยวไปแล้วก็ท่องบทสวดมนต์
เป็นคาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูค่ะ
ให้ผู้หญิงคนดังกล่าวพยายามท่องตามไปด้วย
หลังจากนั้นค่ะอาการของนักท่องเที่ยวรายนี้เริ่มดีขึ้นแล้วคลิปก็ตัดไป
นักท่องเที่ยวที่รวมทริปที่ไปเดินทางร่วมทริปด้วยกันถ่ายคลิปนี้ไว้ค่ะ
บอกข้อความว่าเหตุนี้เกิดที่ถ้ำนาคา
สำหรับถ้ำนาคานะคะชาวบ้านเขามีความเชื่อกัน
บอกว่าถ้ำนาคาเนี่ยคือพญานาคหรือว่างูยักษ์

ด้วยสาเหตุที่ว่าบริวารของพญานาคผู้ครองเมืองบาดาน

แล้วเมืองบาดานที่พญานาคและบริวารอาศัยอยู่
ก็คือบึงโขงหลงในจังหวัดบึงการปัจจุบันนั่นเองค่ะ
นะคุณผู้ชมว่านี่เป็นความเชื่อของชาวบ้าน